ศึกแล้วเมื่อวานนี้นะคะเวลาประมาณสี่โมงเย็น
ทิศเปิ้ลในวัยห้าสิบเอ็ดปีที่ไปศึกษาพระธรรมมา
มีอะไรให้น่าติดตามกันบ้างเดี๋ยวดูข่าวนี้กันเลยค่ะ
งานนี้เราบวชเพื่อเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วเราก็ไปแสวงบุญกันที่อินเดีย
เพื่อที่ไปดูสี่สังเวก็คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้า
ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานแล้วก็ปฐมแสดงปฐมเทศนานะฮะ
ก็ไปหลายหลายที่นะฮะหลายเมืองในอินเดีย
เสร็จแล้วเราก็ไปดูสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเกิด
นั่นก็คือที่ประเทศเนปาลไปอินเดียไปเนปาล
และสุดท้ายจบทริปที่พม่า
เราไปเราไม่ได้แบบบวชแล้วเพื่อให้ตัวเองแบบเออได้บุญได้อะไรมากมายอะไรอย่างนี้
นั่นไม่ใช่ประเด็นแรก ประเด็นแรกคือเราไปเพื่อ
ตอบข้อสงสัยที่เรามีมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
พระมีไว้ทำไม อย่างเงี้ย เออเราก็แบบ เออ มีกันไว้ทำไมถ้าเป็นกันแบบนี้อะไรเงี้ย
คือเราไม่เข้าใจไง นั่นเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนเล็กๆไง
มันเจอคำตอบทั้งหมด ซึ่งแบบเออ เจ๋ง
ทำไมเราไม่เคยรู้เรื่องนี้ เป็นคำตอบที่แบบ
เราเชื่อว่ายังมีวัยรุ่นเฟี้ยวๆอีกเยอะมากที่ที่ไม่เคยรู้
เอางี้ดีกว่าแล้วก็คิดเหมือนเราด้วย
ตอนที่ครองพระเหลืองเป็นพระเนี่ยชีวิต เปลี่ยนไป สิ้นเชิงเลยนะ
เพราะว่ามันไม่ได้ตอแหลหรือดัจจริตที่จะเปลี่ยนนะ
แต่กฎของพระสงฆ์เนี่ย ที่เราจะต้องปฏิบัตินะ
มันถ้าเอาจริงนะพระสงฆ์จริงๆนะ
เขาปฏิบัติไม่เหมือน เหมือนพวกเรานะ
มันไม่ใช่นะมันเป็นกฎ ตามพระธรรมวินัยนะ
แล้วทำไมบางองค์แบบโอ้โหบางรูปแบบมีอิทธิฤทธิ์มีอะไร
ไม่ใช่อันนั้นไม่ได้อยู่ใน
พระธรรมวินัย ห้ามโอ้อวดอุตริ
หลายอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึก เฮ้ยเจ๋ง น่าเรียนรู้มากอะไรเงี้ยอืม

เห็นแบบนี้แล้วพี่เปิ้ลนิ่งขึ้นเยอะเลยนะคะ
หลังจากก่อนหน้านี้จะเป็นคนปล่อยมุกฮาบ่อยนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมคุณเปิ้ลนาคอนบอกว่าการที่ให้น้องออก้านะคะ
เมื่อวานนี้มีภาพไงก่อนที่เขาจะศึกคุณน้องออก้าวิ่งตามพี่เปิ้ลนะ

บอกว่าเป็นการปลูกฝังให้ลูกชายซึมซับการทำหน้าที่อย่างหนึ่งของชาวพุทธ
และในอนาคตน้องก้าก็จะต้องอุปสมบทด้วยใช้ชีวิตในผ้าเหลืองเช่นเดียวกับพ่อค่ะ
ส่วนภาพที่เป็นปมดราม่าภาพนี้คุณผู้ชมที่น้องออก้าวิ่งเข้าไปกอดพี่เปิ้ล
หลายคนไม่รู้ไงเข้าใจกันผิดเห็นผมน้องยาวคิดว่าเป็นผู้หญิงอย่างนี้
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันคุณเปิ้ลบอกว่าไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องนี้
แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์กันยอดวิวตอนนี้สูงไปถึงสี่แสนวิวแล้วค่ะ
แล้วก็คุณเปิ้ลบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรมองในทางกลับกันดีกว่า
ภาพดังกล่าวเป็นการสะท้อนความรักความอบอุ่นให้กับครอบครัวศิลาชัย
ส่งต่อไปยังครอบครัวอื่นด้วยค่ะ
ตอนที่ออก้าเป็นมาเป็นเด็กวัดเนี่ยก็เราก็อยากให้เขา
จากที่เราเคยคิดนะว่า ชาตินี้ยังไงก็ไม่ยอมบวช
ชาตินี้ยังไงก็ไม่เป็นพระ ลูก ออกมาก็ไม่ให้เป็นพระด้วยไม่บวชด้วย
เพราะว่าเรามีมุมมองที่ไม่เป็นบวชเป็นบวกกับพระมาตลอด
เพราะว่าเราเสพสื่อเยอะไป เราไม่ได้เข้ามาสัมผัสกับพระจริงๆ
พอเราได้มาเห็นแล้วเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ ลูกเราเนอะ
อยากให้เขาได้สัมผัสอะไรตรงนี้บ้างเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ครั้งนึงพ่อกูเคยเป็นพระนะเว้ย เคยเป็นลูกศิษย์วัดด้วยอะไรอย่างนี้
ปลูกฝังเข้าไปนิดๆทีละนิดทีละนิดฮะเพราะเขาเป็น ชาวพุทธ

พอกระแสเกิดกระแสตรงนั้นมาแล้วกลับปรากฏว่า
พอเกิดภาพที่ออก้าเขามาร้องไห้มันเป็นธรรมชาติของครอบครัวเรา
แล้วโชคดีตรงที่มันปรากฏออกไปให้คนเห็นนะ
มันเป็นเรื่องดีของพุทธศาสนานะที่พ่อเป็นพระแล้วลูกดีใจด้วย
ทุกคนดีใจด้วยมันมีแต่แววตาความยินดี
มันดีกว่าข่าวพระในเรื่องมุมอื่น
เพราะฉะนั้นไอ้คลิปนี้มันมาลบกระแส
มารบกระแสที่พระกำลังทำอะไรกันอยู่เลยเป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นเราเราเลยยินดีฮะยินดีที่จะแชร์แชร์กันออกไปให้คนได้รู้เรื่องดีบ้าง